ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้จะพาไปดูเรื่องของรถจักรยานยนต์ครับ
ภาษณะที่ครองแชมป์การทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในทุกๆเทศกาล
ซึ่งจะมาจากสาเหตุอะไรนั้นไปติดตามพร้อมกันเลยครับ

ความคึกขนองบวกกับการอยากประลองความเร็ว
เพื่อโชว์ลีลาการขับขี่ที่ไม่เข้าท่า
ประเด็นที่สองการไม่ตรวจเช็คสภาพความพร้อมของอุปกรณ์
เครื่องยนต์กลไกจนนำไปสู่การขับขี่ที่ไม่สมดุล

สามอันนี้สาเหตุใหญ่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้ขับขี่นั่นเองล่ะครับ
ปิดท้ายด้วยประเด็นหลักคือเมาแล้วขับ
แม้จะมีการลนลงและป้องกันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หากแต่บรรดาผู้ขับขี่ขาดจิตสำนึก
อุบัติเหตุก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันด้วยนะครับ